โอ๊ย อ้าว เส้นนี้ ลำโพงหัก ซอยเอา ไม่ได้
องครับ กูว่าจิรอบนี้ถวายวัด ผู้ใดหมอดเคียง
เราก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไม่ ไม่สบายใจแล้วมองมองดูแล้วก็เป็นการกระทำที่ ไม่เหมาะสม
คือแต่งกายเลียนแบบ พระสงฆ์นี่ก็เป็นความผิดด้วยนะครับ
ทั้งความผิดเป็นความผิดอาญาเนาะท่านเนาะ

ถ้าเกิดว่ามีเจตนาที่จะล้อเลียนแบบ
หรือทำให้พระพุทธศาสนาเสียหายเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
เห็นคลิปแล้วก็ที่ส่งมาให้นะครับ
เราก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไม่

ตามที่ท่านให้ข้อมูลผมมาโดยเฉพาะ
แต่เท่าที่รู้ก็คือในตอนนี้ก็ไม่ใช่พระนะครับ

หรือว่าสื่อที่เป็นกระแสไปนะมันเร็วนะครับ
คนที่ทำบางทีก็ความรู้เท่าไม่ถึงการ

ได้ยอดไลค์ยอดวิวอะไรต่างๆเนี่ย

แต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์
นี่ก็เป็นความผิดด้วยนะครับ ทั้งความผิด
เป็นความผิดอาญาเนาะท่านเนาะเป็นความผิดอาญาที่จะต้อง
ถ้าเกิดว่ามีเจตนาที่จะล้อเลียนแบบ หรือทำให้พระพุทธศาสนาเสียหายเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากไปทุกหน่วยงานองค์กรนะครับ
ว่าจะทำอะไรก็ให้พิจารณาดีๆ เพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่
คนที่ต้องกราบไหว้บางทีภาพที่มันออกไปเนี่ย
พระสงฆ์ท่านท่านไม่ได้ทำ นะครับบางทีคนก็พูดบอกว่าพระปลอม นะครับ
พระปลอม แต่จริงๆแล้วพอเราไป หลายหลายเคสนะครับ
พอลงบอกว่าพระปลอม พอลงไป ไปเช็คแล้วปรากฏว่าไม่ใช่พระนะครับ
มีแต่คนปลอมเป็นพระ แต่คนก็บอกว่าพระปลอม
ในเบื้องต้นผมก็จะให้ ฝ่ายคุ้มครองศาสนาของเรานะครับ
เช็คข้อมูลดูก่อนว่าที่ไหนเกิดเหตุที่ไหนยังไงนะครับ
ก็จะได้ ประสานไปนะครับเท่าที่รู้ก็คือ ไม่ไม่ใช่พระนะครับไม่ใช่
แต่ว่าเป็นคนของ นิสิตนักศึกษาใช่ไหมท่าน นิสิตนักศึกษา

ถามไปทางโน้นละครับว่า
ในเหตุสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นยังไง

สื่อมันมันไปเร็ว

เรื่องที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นของสูงนะครับ
ท่านลองไปศึกษาดูพระพุทธศาสนาให้ลึกซึ้งนะครับ
ท่านจะได้รู้ว่าอ๋อมันมีประโยชน์ต่อชีวิตต่อการดำเนินชีวิต

ถ้าเราไม่มีชาติไม่มีศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย
มันก็ถือว่าเราไม่มีหลักไม่มีแก่นนะครับ